ท่านประธานสภาที่เคารพผมนายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวช

ผมเคยได้อภิปรายไม่วางใจท่านนายก สองครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ครั้งที่สองคือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้า

วันนี้ ต้องมาอภิปราย ไม่ไว้วางใจท่านนายกอีก
ทั้งทั้งที่ จริงๆนะครับท่านประธานครับ

ไม่มีอารมณ์ที่อยากจะโจมตีเลย

ที่ต้องเห็นว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ย
เจ็บป่วยล้มตายวันละ มากๆนะครับ
มีผู้ที่ติดเชื้อทะลุล้านไปแล้ว
แล้วก็มีผู้ตายมากกว่าหนึ่งหมื่นแล้วก็
แต่ว่า ที่ต้องอภิปรายไม่วางใจท่านนายกเนี่ย
เนื่องจากว่าท่านนายก เป็นผู้มีอำนาจสูงสุด
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล แล้วก็
ในฐานะที่เป็นผอสบค.
ตั้งแต่ เดือนมกรา
เป็นต้นมาครับท่านประธานครับ

เมื่อเช้านี้ครับผม ไป อ่านบทความซึ่งแปล จากภาษาต่างประเทศนะครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานถ่ายทอดให้ฟังอย่างนี้นะครับ
ประเทศชาติบ้านเมือง ภายใต้เผด็จการทรราช
มีความสับสนสุดขีด มีความรุนแรงอย่างมหันต์
มีการปรับปรามผู้เห็นต่างอย่างโหดร้ายทารุณ
มีความเหลื่อมล้ำความอายุติธรรมทางสังคม
เอารัดเอาเปรียบ มีความทุกข์ระทม
มีผู้คนที่อดอยากหิวโหยนับล้านล้าน
มีคนเจ็บและตายเป็นจำนวนมากทุกวัน
แม้ว่าจะมีความชัดแจ้งว่าต้นตอของปัญหามาจากผู้ปกครองบ้านเมือง
แต่ก็ดูเหมือนว่าเรายังจะทำอะไรไม่ได้เลย
ท่านประธานครับ ทำให้ผมนึกถึง ประเทศของเรา
ว่าสถานการณ์เนี่ยมันคล้ายๆกัน
ขณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชน เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสทั้งสองด้านครับ
ทั้งจากโรคระบาดที่ร้ายแรง และในเวลาเดียวกัน
ก็คือปัญหาทางเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำครับ
ท่านประธานครับ ผม เอ่อ จำเป็นจะต้อง
ทั้งนั้นที่เป็นเรื่องที่พูดกันมากแล้วนะครับ
แล้วก็อาจจะพูดกันซ้ำๆมากเลยในปัญหาที่เกี่ยวกับโควิดเนี่ยนะครับ
แต่ผมพยายามจะ หลีกเลี่ยงในการที่จะพูดซ้ำ
เรื่องวัคซีนเนี่ยคือคำตอบจริงๆครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงจำเป็นจะต้องพูดเรื่องของวัคซีน
และวัคซีนเนี่ยจะมีประเด็นสำคัญ หก ประเด็นนะครับ
ข้อแรกเลยครับแม้ว่าจะมีหลายท่านได้พูดไปแล้วเนี่ยแต่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้ครับ
ขอสไลด์ที่หนึ่งครับ คือมันเป็นเรื่องของนโยบายครับ
เหตุผลที่ไทยเนี่ย ไม่เข้าโครงการโคแวคปรากฏว่ามีคนเนี่ย
ออกมาให้เหตุผลมากมายเลยครับเช่นว่าประเทศเราไม่ใช่ประเทศยากจน
นะครับก็ไม่ควรเข้าที่สำคัญก็จะอ้างว่าเราไม่สามารถจะใช้เงิน
เนี่ยไปจองซื้อวัคซีนได้ ซึ่งเป็นเรื่องย้อนแย้งมากครับ เพราะอะไร
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีการเอาเงินไปจองซื้อวัคซีน
ผมจำตัวเลขไม่ได้ทั้งหมดขอสไลด์ต่อไปเลยครับ
โดยมีมติครม.ครับเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหก
วงเงินทั้งสิ้นคือ หกพันสองร้อยสิบหก ล้านบาทครับ
บอกว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เงินไปจองเพราะว่าเราไม่แน่ใจ ว่า
จะประสบความสำเร็จในการวิจัยไหมเดี๋ยวเงินมันจะสูญไป
กลับมีมติคอรมอให้สามารถใช้เงิน หกพัน กว่าล้านบาทได้
ทั้งทั้งที่ขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีการขึ้นทะเบียนอย.
ขึ้นเมื่อวันที่สิบมกราคมสองห้าหกสี่ครับ
ที่สำคัญที่อ้างกันบ่อยๆซึ่งเป็นเรื่องโกหก
เป็นเรื่องโกหกครับเป็นเรื่องโป้ปดมดเท็จ
กับพี่น้องประชาชน ก็คือที่อ้างว่า
เราเป็นประเทศยากจนครับ ทั้งๆที่ในความเป็นจริง
ผู้ที่เข้าโคแวคทั้งหลายเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจ
แล้วก็ร่ำรวยหลายประเทศเลยครับ ท่านประธานครับ
ขอสไลด์ต่อไปครับ ประเด็นที่สองครับ
ที่มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการบริหารสถานการณ์นี้เนี่ย
คือการรวมศูนย์อำนาจครับ การรวมศูนย์อำนาจเนี่ยจ
จริงเนี่ยมันน่าจะเป็นประโยชน์เพราะว่ามันสามารถจะใช้
Single Command แล้วก็สามารถทำให้งานเนี่ยบรรลุผลสำเร็จได้
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นครับ
เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าในการรวมศูนย์อำนาจเนี่ย
มันมีการลักลั่นกันครับ มันมีการลักลั่นกันเนื่องจากว่า
มันเป็นการรวมศูนย์อำนาจแล้วก็มีความขัดแย้งกันระหว่างหน่วยงาน
เช่น สบคกับกระทรวงสาธารณสุข จนกระทั่งทำให้เกิดการแย่งซีน
การแย่งซื้อวัคซีน ทำให้เกิดศูนย์อำนาจอื่นๆตามมา
เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่ามันจะเกิดความโกลาหลอย่างไร
ในการที่มีการรวมอำนาจแบบนี้นะครับ

มันจะเกิดศูนย์อำนาจอื่นๆตามมาอีกครับ
เช่น ราชวิทยาลัย สภากาชาดไทย และภาคเอกชนอื่นๆ

เพราะว่าขณะนี้เนี่ย ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ก็หมายความว่าแทนที่จะเป็นการขึ้นทะเบียนแบบฉุกเฉินเนี่ย
หรือการขึ้นทะเบียนแบบปกติทุกอย่าง

แปลว่าอย.ไทยเนี่ยก็จะต้องขยับ
ขยับเพื่อจะให้มีการขึ้นทะเบียนแบบฉุกเฉินของ วัคซีนชนิดต่างๆเนี่ย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือไฟเซอร์เนี่ย
หรือเป็นวัคซีนที่มีทะเบียนแบบปกติ
นั่นแปลว่าต่อไปนี้เนี่ย
การซื้อขายการซื้อวัคซีนเนี่ย
จากผู้ผลิตไม่จำเป็นที่ผู้ผลิตจะต้องขายให้กับหน่วยงานรัฐ
สามารถจะขายให้กับภาคเอกชนใดๆก็ได้
อันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดวัคซีนทางเลือกครับ
วัคซีนทางเลือก ที่พี่น้องประชาชนเนี่ย
จะต้องควักกระเป๋าไปจ่ายเงินเพื่อหาวัคซีนมาฉีดให้ตัวเอง
เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยครับท่านประธานครับ

แม้ว่าจะมีการจองวัคซีนอย่างมากมายกับโรงพยาบาลเอกชน
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยผมอยากให้รัฐมีหน้าที่
ที่จะต้องจัดหาวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนครับ

เพราะว่าประเทศ ทั่วโลกเนี่ยนะครับ
รัฐ เป็นคนจัดหาวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน
รัฐบาลไทยก็ควรจะทำเช่นเดียวกันครับ

อันนี้คือสิทธิ ของ ประชาชนครับ
สิทธิของ พี่น้องประชาชน
ตามหมวดสามว่าด้วยสิทธิ
มาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคสองครับ
บุคคลผู้ยากไร้
ย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ

ในมาตราสี่สิบเจ็ด ขอมาตราสี่สิบเจ็ดครับ
โอเคไม่เป็นไรครับผมผม อาจจะไม่ตรงกับสไลด์ก็
ความหมายคือว่าในมาตรา สี่สิบเจ็ด เนี่ยบุคคลคนไทยทุกคน
จะต้องได้รับการปกป้องและขจัดโรคอันตราย

นั่นคือ ข้อความในมาตราสี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นหมวดของสิทธินะครับ
อันนี้อาจจะบังคับกันไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่หมวดหน้าที่ของรัฐ
ไปดูหมวดห้าครับ หมวดห้า หมวดห้าว่าด้วยหน้าที่ของรัฐครับ
ต่อเลยครับ สไลด์ที่ห้าครับ ก็คือมาตราห้าสิบห้าครับ
มาตราห้าสิบห้านั้นเนี่ย รัฐจะต้องใช้เงินงบประมาณ
จัดซื้อวัคซีนให้กับประชาชนไม่ใช่ให้ประชาชนควักกระเป๋าซื้อเองครับ
อันนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องให้การคุ้มครองกับประชาชน
ในเรื่องของโรคระบาด ในการป้องกันโรคครับ
ต่อไปครับ ในข้อต่อไปครับ ครับในประเด็นต่อไปที่เป็นเป็นเป็นประเด็น
ที่สำคัญเกี่ยวกับวัคซีนก็คือ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า
มี แนวคิด มีการพูดกันจริงๆในเมื่อตอนต้นปีนะครับ
ตอนที่ กำลังไม่มีปัญหาที่เกี่ยวกับการขาดแคลนวัคซีนอย่างรุนแรงเนี่ย
ก็จะมีการพูดว่า รอให้ตลาดเนี่ยเป็นของผู้ซื้อ
ท่านประธานครับ วันนี้นะครับ ตลาดยังไม่เป็นของผู้ซื้อเลยครับ
วันนี้ตลาดยังไม่เป็นของผู้ซื้อเลยเพราะเรายังไม่สามารถจะซื้อวัคซีนมาได้
โดยเฉพาะวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ ที่ทั้งโลกยอมรับครับ
ทั้งโลกยอมรับเราไม่ได้มโนเราไม่ได้คิดเอาเองนะครับ
เป็นวัคซีนที่ทั้งโลกยอมรับเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันผ่านการพิสูจน์ทั้งในห้องแล็บ
ที่เราเรียกว่าประสิทธิผลนะ
ปรากฏว่ามีอาจารย์ที่ศิริราชครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ได้ฉีดไซโนแวคสองเข็มครับ
ฉีดไซโนแวคสองเข็มแล้วเนี่ยท่านก็ไปเจาะภูมิดูปรากฏว่า
โผมขึ้นมาประมาณสามร้อยครับ
และเมื่อเช้านี้เองท่านไปเจาะ ภูมิดูอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ได้ฉีดไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามเป็นเข็ม booster
ปรากฏว่าภูมิขึ้นเท่าไหร่รู้ไหมครับท่านประธานครับ
โพมขึ้นไปสองหมื่นกว่าครับ สามร้อยเทียบกับสองหมื่น
เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า
ทั้งหมดที่กำลังให้ข้อมูลอยู่นี้เป็นข้อมูล
ทางการแพทย์และเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
ทุกครั้งที่เราจะแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับแพทย์
เกี่ยวกับการระบาดของโรคขอให้ยึดหลักของวิทยาศาสตร์ครับ
ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดเอาเองได้ครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับสไลด์ต่อไปครับ
ขอออกครับ สไลด์นี้ครับท่านประธานครับ
เนื่องจาก คุณหมอ และบุคลากรด่านหน้า ทุกคนเนี่ยเข้าใจดีในเรื่องของข้อมูล
รวมทั้ง เอาผลการศึกษาที่มาจากการฉีดจริง
ก็พบว่าหลายๆคนเนี่ย ทั้งคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าทั้งหมด

เพราะฉะนั้นเนี่ย บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคีบุคลากรทางสาธารณสุข
จึงได้มายื่น สองแสนชื่อให้กับผมที่สภาแห่งนี้ เพื่ออะไรครับ
เพื่อขอให้รัฐเนี่ยจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพครับ
ผมไม่ได้ด้อยค่าวัคซีนที่เรามีอยู่ ผมก็ใจดีครับ
ไม่เป็นไรครับท่านประธานยังไงยังไงก็ขอให้รัฐบาลเนี่ย
อันนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และผมเนี่ย ก็ไม่เคยด้อยค่าวัคซีนเท่าที่มีอยู่เลย
ถ้าหากว่าไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยก็ยังสนับสนุนให้ประชาชนเนี่ยได้ฉีด
เพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยหนักและตาย ในฐานะที่เป็นแพทย์ครับ

วันนี้ผมขอแจ้งทุกท่านทราบว่า ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่าประเทศไทย จะต้องเปิดประเทศทั้งประเทศให้ได้ภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ครับท่านประธานครับ อันนั้นคือสิ่งที่ท่านนายกเคยประกาศจะเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ท่านประธานครับ เรามาดูสิครับว่าทำไมมันเปิดไม่ได้ครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ ท่านดูครับ ท่านดู เอ่ออาจจะตัวเล็กนิดนะครับ ท่านดูกราฟที่ขึ้นไป

แล้วดูของไทยที่ตามลูกศรเลยครับ มันต่ำเตี้ยเรียดินขนาดนั้น เราจะไปหวังได้ยังไงว่าเราจะเปิดประเทศถ้าหากว่าเรายังไม่มีวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนเลย มันเปิดไม่ได้ครับ
ถ้าเปิดไปเมื่อไหร่ก็พังเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่า ถ้าจะเปิดเนี่ยวัคซีนต้องมากพอ สปีดในการฉีดต้องเร็วพอ และวัคซีนต้องมีคุณภาพพอ
มิฉะนั้นเนี่ยเปิดเมื่อไหร่เราก็พังเมื่อนั้นครับท่านประธานครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ นี่ครับ ผู้ป่วย ล้นนอนเต็มโรงพยาบาล
แล้วก็เข้าไม่ได้หน้า อี อาร์ นี่คือสภาพจริงๆที่นอนนอกโรงพยาบาลเพราะว่าไม่มีเตียงจะรับ
นี่คือปัญหาของ การที่เราไม่สามารถจะมีวัคซีนมากพอ และที่สำคัญครับยังมีเรื่องของยุทธศาสตร์การฉีดวัคซีนอีกครับ
ท่านประธานครับผมสงสัยจริงๆว่าทำไมนะ เราถึงได้ยึดติดกับ
วัคซีนแค่สองตัว ทำไม เราถึงไม่พยายามไปหาวัคซีนเนี่ยที่มันมีคุณภาพเพราะมันตอบโจทย์ครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เอาแก่ใจว่าฉันอยากได้ของดีจากอเมริกาจากอังกฤษไม่ใช่ มันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับ
อันเนี้ย เหตุผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อไปนะครับว่าอันนี้มันเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ที่กลับไปกลับมาของรัฐ
ยุทธศาสตร์ที่ไม่นิ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วทำให้เกิดปัญหาครับ

ประเด็นที่ห้าครับที่ผมอยากจะพูดก็คือ

ประเด็นที่ห้าที่ผมอยากจะพูดก็คือปัญหาเรื่องของจำนวนครับ
ปัญหาเรื่องของจำนวนการซื้อวัคซีนเนี่ยนะครับ
จะเห็นได้ว่าในแผนเดิมเนี่ยในแผนเดิมนะครับ
ซึ่งรวมแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยล้านกว่าโดสนะครับ
ประมาณร้อยร้อยกว่าล้านนะครับ
แต่จำนวนที่ถูกต้องจริงๆนะครับนี่คือข้อมูลใหม่
ข้อมูลใหม่นะครับผมไม่อยากมีข้อมูลอะไรซ้ำๆกับท่านอื่น
ข้อมูลใหม่ก็คือว่าท่านเนี่ย ขณะนี้
ท่านไม่สามารถจะใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะสร้าง
ทั้งยุโรปเข้าใจแล้ว นี่คือข้อมูลที่เขาเข้าใจแล้ว
ว่า ท่านต้องฉีดมากกว่านั้น
ท่านต้องฉีดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้า หกสิบสาม ล้านคน

ต้องมีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านโดสครับ

อเมริกามีนโยบายเรียบร้อยแล้วว่าสองโดสไม่พอครับ

ท่านประธานครับรู้ไหมครับไม่เคยมีใครพูดเลย

เวลาเขาผลิตวัคซีนมาเนี่ยเขาเดา
เพราะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าต้องฉีด
เข็มเดียวหรือฉีดสองเข็มหรือฉีดเท่าไหร่
เขาก็เดาไปก่อนว่าเขาฉีดสองเข็ม

เพราะฉะนั้นประเทศที่เขารู้เรื่อง

ถ้าเป็นสามเข็มเนี่ย ก็คือจะต้องมีบูสเตอร์เข็มที่สามนั่นแปลว่าอะไรครับถ้าเป็นเช่นนี้ถ้าข้อมูลเป็นเช่นนี้ก็แปลว่ารัฐเนี่ยจะต้องมีการวางแผน
ล่วงหน้าไม่ใช่วางแผนทีละวันครับ
รัฐจะต้องมีการเตรียมล่วงหน้าอย่างน้อยต้องมีวัคซีนทั้งหมด
ร้อยเก้าสิบ ล้านโดสครับ ที่ผมพูดเนี่ยยังไม่ได้แบ่งแยกว่า
เป็นวัคซีน ที่หลายคนอาจจะบอกว่าด้อยค่าหรือวัคซีนที่มีคุณภาพสูง
ผมยังไม่ต้องพูดแยกแยะตรงนั้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยรัฐจะต้องเตรียม
เปิดประเทศและใช้ชีวิตปกติได้ครับ ท่านประธานครับสไลด์ที่เจ็ดครับ
เนื่องจากว่าวัคซีนในขณะนี้เนี่ยของไทยเนี่ยวัคซีนมันไม่พอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิด
สูตรไข้ถามว่าวัคซีนสูตรไข้คือสูตรอะไร วัคซีนสูตรไข้คือสูตรเฉพาะหน้าครับ
มันไม่ได้มีการวางแผนก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะเอาไซโนแวคมาเข็มแรกแล้วก็
แอสตราเป็นเข็มสองไม่ใช่ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเพราะ
เรามี แอสตราไม่พอก็เลยสั่งไซโนแวคมาใหญ่
เพื่อจะมาไขว้กัน และผลการทดลองก็ไม่ได้มีการวางแผนมาก่อน
ไม่มีในการออกแบบการทดลองใดๆเลยมันเป็นการไปหยิบเอาข้อมูลที่ได้
มาโดยบังเอิญจากหมอพร้อม ที่มีคนฉีด ไซโนแวคแล้วแพ้แล้วก็ไปฉีด
แอสตราแล้วก็เลยเอาคนพวกนี้มาตรวจภูมินะครับ
ก็จะเรียนให้ทราบว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่วางแผนไว้ก่อนเลย
แต่เป็นเรื่องที่ ต้องทำด้วยสภาวะจำยอมก็คือเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าจริงๆครับ
ท่านประธานครับต่อไปครับ สไลด์ที่แปดครับ
โอเคผมผมคิดว่าเดี๋ยวสไลด์มันจะไม่ตรง
คือคืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้ภาพเมื่อกี้
ที่มีคนรอจนแน่นเนี่ยครับประเด็นนี้ต้องพูดครับ
ประเด็นที่ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของยุทธศาสตร์การฉีดวัคซีน
ท่านประธานครับเรื่องนี้สำคัญมากมากนะครับ
ผมอยากให้ทั้งสภาและพี่น้องประชาชนได้ทราบครับ ถ้าเราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ย
จะจะจะพบว่าผู้ป่วยโควิดที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เป็นผู้ป่วยสูงอายุ กับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคและบวก
ซึ่งตอนหลังนี้ก็เพิ่งไปบวกนะครับก็คือหญิงตั้งครรภ์ เท่านั้นนะครับ
ซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าคนกลุ่มนี้ติดเชื้อโควิดแล้ว
จะป่วยหนักและต้องเข้าโรงพยาบาลครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยุทธศาสตร์การฉีดเหมือนกันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรืออเมริกา
เขาจะฉีดกลุ่มนี้ก่อนเพราะเขารู้ว่าถ้ากลุ่มนี้เนี่ย
ติดเชื้อแล้วเนี่ยหนักเลย หนักต้องเข้าโรงพยาบาลและเตียงเต็ม
เราทำอะไรครับ เราฉีดกลุ่มนี้น้อยมาก
เราฉีดคนกลุ่มนี้น้อยมากฉีดเท่าไหร่ครับ
ฉีดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยเตรียมตัวให้ดีเลย
โรงพยาบาลเตรียมเตียงไว้สำหรับรับผู้ป่วยกลุ่มนี้เลย
ถ้ามีการติดเชื้อกลุ่มนี้เข้าโรงพยาบาลแน่ๆใน ไอ ซี ยู เนี่ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์
และอะไรครับอะไรถึงมีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์
เพราะมันมีการเล่นการเมือง คือ มีการนำวัคซีนเนี่ย
ไปยังกลุ่มการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นกทมไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือ
อื่นอื่นหรือกระทรวงอื่น หรือจังหวัดอื่นอื่น
ซึ่งเมื่อนำไปแล้วเนี่ยก็ไม่ฉีดตามยุทธศาสตร์
คือไม่จัดกลุ่ม priority ที่สำคัญที่มีความเสี่ยงในการที่จะต้องป่วย
เข้าโรงพยาบาลและเสียชีวิตครับ อันนั้นคือสิ่งที่เป็นปัญหาครับ
ท่านประธานครับต่อไปครับขอสไลด์ที่เก้าครับ
ผมมีเวลาจำกัดมาก เอ่อตรงนี้ครับ มุมนี้เนี่ย
บางท่านอาจจะพูดไปแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า
ไอ้เรื่อง การประมูลจัดซื้อ เอ ที เค แปดจุดห้า ล้านชุดเนี่ย
จริงแล้วเนี่ย ถ้าท่านนายกเนี่ยนะ
มีความสามารถในการบริหาร และเข้าใจและก็มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้
ไม่ควรจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากเรื่องนี้มันง่ายมากครับ
เรื่องนี้มันง่ายมากเลยถ้าหากว่าท่านนายกเนี่ย
คิดว่าจะสั่ง เอ ที เค เพื่อมาให้กับประชาชน
ใช้ตรวจเองที่บ้านนะครับ ที่เราเรียกว่า home use เนี่ย
เราก็สั่งเลยครับ แปดจุดห้า ล้านชุดนะครับ
เพราะอะไรเพราะว่าทุกตัวที่นำมาขายหรือนำมาใช้
ในประเทศไทยนั้นเนี่ยต้องผ่านอย.ครับ
และอย.เขาตรวจแล้วเขาผ่านเกณฑ์ของเขาแล้ว
และอย.ไม่ได้ตรวจเองครับอย.ส่งไปที่ไหนครับ
อย.ส่งไปสามแห่งที่เป็นสถาบันหลักก็คือ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชรามา คณะแพทยศาสตร์จุฬา
และคณะแพทยศาสตร์มหา มหาวิทยาลัยศรี มหาลัย มอครับอ่า
มหาลัย เอ่อมอครับ เอ่อทั้งสามสถาบันเนี่ย
จะเป็นคนตรวจ เทสคิททุกตัวที่จะผ่าน
การรับรองเพื่อให้อย.รับรองเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ใช่เลยครับท่านประธานครับ ขอดูภาพครับ
ขอดูภาพครับขอดูกราฟิกครับ
ท่านประธานครับ ท่านเห็นไหมครับ
คือ ใช้ไม้เนี่ย ไปเอาเชื้อไปเช็ดเอาเชื้อบริเวณโพรงจมูก
คือ ใช้ไม้ที่ใส่เข้าไปลึก บริเวณหลังโพรงจมูก
ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับทั้งสองชนิดเนี่ย
ทั้งสองชนิด ถ้าเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ
ปรากฏว่าน้ำยาเหมือนกันเลย
เมื่อดึงเอาออกมาเนี่ยใส่น้ำยาชนิดเดียวกันทุกอย่าง
น้ำยาจะมีความเที่ยงตรงแม่นยำกว่ากันไม่ใช่
ก็คือเป็นแค่วิธีตรวจเท่านั้นเอง
ความต่างของมันเนี่ยอาจจะต่างกันที่ไม้

ถ้าเป็นโปรทำโปรนี่หมายถึงพยาบาลก็ดีเทคนิคการแพทย์ก็ดี
เขาก็ล้วงไปลึกใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นให้ประชาชนทำเองเนี่ยล้วงไปลึกเนี่ย

แต่แน่นอนว่าถ้าเราล้วงลึกเข้าไปถึงบริเวณหลังโพรงจมูกเนี่ย
มันก็อาจจะได้เชื้อมาได้มากกว่า
ในขณะที่ถ้าเป็น Home Use เนี่ย
มันก็อาจจะตื้นไปเชื้ออาจจะไม่มากเท่า

แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องประสิทธิภาพของน้ำยา

ท่านประธานครับผมมีตัวอย่างให้ดู

อันนี้คือ น้ำยาเหมือนกันในยี่ห้อเดียวกันครับ

เพราะมันต้องสอดเข้าไปในจมูก
ก้านต้องอ่อนพอที่จะล้วงเข้าไปได้ลึก
และสวอปคือสำลีที่พันปลายไม้เนี่ย

เพราะอะไรเพราะมันใส่แค่สั้นๆ

เพราะไม่จำเป็นต้องลอดเอาผ่านไอ้ช่องจมูกเข้าไปลึกๆ

ถ้าจะแจกประชาชน แปดจุดห้า ล้าน คิสเนี่ย

สั่งไปเลยว่าเอาชนิด Home Use

ไอ้ home use เนี่ยมันไม่มีการ

คือที่ผมต้องพูดประเด็นนี้เนี่ย
เพราะว่ามันมีการชักเข้าชักออกของท่านนายกรัฐมนตรี
จนกระทั่งทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างแพทย์ด้วยกันสองกลุ่ม
ตอนนี้หมอสองกลุ่มตีกันและยังตีกันไม่เลิก
เพราะความที่ไม่ชัดเจนของท่านนายกครับ
ท่านประธานครับ ผมขอเวลาเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยครับ
ประเด็นของวัคซีนก็น่าจะหมดแล้วครับ
แต่ว่า เอ่ออยากจะโชว์นิดนึงก็คือเรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจครับ
ขอสไลด์ต่อไปเลยครับ
อยากจะบอกว่าโควิดส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจ มากเลย
และ ลองดูว่าประเทศไทยจะเป็นอย่างไรครับ
ขอสไลด์สิบสามครับ ขอสไลด์ที่สิบสามครับ
โอเคผมสรุปแล้วกันครับว่า
สไลด์นี้เนี่ยเป็นการบอกว่า
ประเมินณวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาเนี่ยนะครับ
ว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวช้าที่สุดในโลก

โดยที่กัมพูชาอยู่อันดับที่แปดสิบ
และลาวอยู่ในอันดับที่หนึ่งร้อยสามครับ

เพราะฉะนั้นนี่ก็ต่ำสุด
ต่ำสุดในภูมิภาคเมื่อเทียบกับ
อินโดนีเซียที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
มาเลเซียที่ ห้าจุดห้า ฟิลิปปินส์ที่ สี่จุดห้า

เวียดนามที่ ห้าจุดแปด ครับ

ทำไมรัฐไทยไร้น้ำยาแก้โควิดครับ

เป็นเพราะมีการโอนอำนาจ

และแทนที่มันจะเป็น
การโอนอำนาจที่มีประสิทธิภาพ

ว่าเกิดปัญหาเพราะ
มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยนะครับ

โดยไม่เคยมีหลักฐานพิสูจน์ได้เลยว่า

เฝ้าระวังรักษาโควิดได้อย่างไร

มันมีแต่นำพรกรฉบับนี้

แต่ไม่รวมข้อมูลครับท่านประธาน

ต้องเป็นการรวมเอาข้อมูล
แล้วเอาข้อมูลนี้มาใช้ประโยชน์

ไม่ได้รวมข้อมูลใดๆเลย แล้วก็การแถลงการของแต่ละครั้งเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขู่ประชาชน ตำหนิว่าประชาชนกาดตก
แล้วก็มีการรายงานแบบโง่ไม่เคยรับความผิดพลาดของตัวเองเลย
ไม่เคยนึกถึงความเดือดร้อนของประชาชนไม่เคยสอดคล้องกับความเป็นจริง
นอกจากนั้นหลายๆครั้งก็ยังบิดเบือนความจริงในหลายๆเรื่อง
โครงสร้างอำนาจนี้ไม่ช่วยจัดการโรคระบาดได้เลย
จึงทำให้วันนี้มีมีผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งล้านคนและเสียชีวิตมากกว่า หนึ่งหมื่น คน
และยังจะมีผู้ป่วยหนักตามมาอีกมากมาย
สรุปครับ นายก ท่านนายก ไม่มีเป้าหมายและแผนการทำงานที่ชัดเจน
แต่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปทีละวัน
ตลอดเจ็ดปีท่านนายกได้สั่งสมแต่ปัญหา
ความจริงปัญหา ก็ไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของโรคระบาดโควิดเท่านั้น
แต่โควิดนั้นไปกระทบกับเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำความไม่เป็นธรรม
ครับ กรณีที่มีผู้กำกับฆ่าผู้ต้องหามีรถหรู ยี่สิบเก้า คันเงินหลายร้อยล้านบ้านหรูหลังใหญ่
ท่านนายกครับท่านต้องกลับไปดูข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ว่ามีพฤติการทุจริตประพฤติมิชอบร่ำรวยผิดปกติหรือไม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้คือฤดูกาลโยกย้ายข้าราชการทหารตำรวจ
ควรต้องทำให้โปร่งใสครับ วันนี้ผมอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายก
ผมก็ยอมรับครับว่าอาจจะขับไล่ท่านนายกไม่ได้
จากหัวใจจากใจจริงครับ ว่าถ้าหากว่าความทุกข์ของประชาชน
ยังคงเพิ่มขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆไปทุกวัน
ท่านนายกครับ ท่านนายกอาจจะต้องพบกับจุดจบที่เลวร้าย